ตื่นแต่เช้าค่ะรู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ
เป็นครั้งแรกที่มาใช้สิทธิ์ด้วยค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ใช้สิทธิ์ในชีวิตเลยครับ ใช่ค่ะแบบว่าตื่นเต้นมาก ก่อนมาเลือกเราทำการบ้านขนาดไหนคะ ก็เราก็
ดูดูดูเรียกว่าดูรวมๆอะดูว่าแบบ
ว่าแต่แต่ละที่มี มีข้อดียังไงบ้าง
อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เลือกในที่ที่เราคิดว่าโอ้อันนี้น่าจะดีก็ก็
ประมาณหนึ่ง ค่ะ ในฐานะคนรุ่นใหม่เราคาดหวังกับการเลือกตั้งครั้งนี้ยังไงบ้าง เอาจริงๆถ้าไม่เรียกว่า

คาดหวังว่าจะจะทำให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่างปีนี้แบบว่าประชาชน
ในการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง ดีมาก ใช่ค่ะดีมาก
เลยไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นไหนก็แล้วแต่ค่ะรู้สึกว่าทุกคนตื่นตัว
ที่จะมาใช้สิทธิ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะดี ดีมาก หลายๆคนก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกเหมือนกันแบบ อยากจะมีอะไรบอกต่อกับ หลายคนที่ยังตัดสินใจอยู่ในการ ออกมาใช้สิทธิ์ ค่ะ ก็อยาก คือ
ออกมาใช้สิทธิ์เลยดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นเป็นสิทธิ์ของเราอะเนาะ
ในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่ที่เราก็มีส่วนเล็กๆในการพัฒนาประเทศด้วย
แล้วก็อยากให้ทุกคนมาใช้สิทธิ์กันเยอะค่ะ
แล้วเมื่อกี้ใหม่ก็ เรียบร้อยไปแล้ว มันก็ตื่นเต้นแต่มันตื่นเต้นแบบดีนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด รอคิวนานไหมคะ
วันนี้เป็นวัน วันนี้วันนี้รอคิวนานไหมอะ
ต่อแถวนิดหน่อยก็โอเคค่ะไม่

ค่ะ น้องใหม่อยากฝากอะไรกับรัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาดูแล ก็อยากให้ทุกคน

จ้า โอ้โหถังขยะ